ดูกันต่อนะคะที่ฉะเชิงเทราค่ะคือมีคนส่งแก๊สเขาไปส่งแก๊สที่เป็นแบบแก๊สหุงต้มแก๊สถังอะค่ะที่ ร้านลาบ แต่จังหวะที่ไปส่งปรากฏว่าคนที่ร้านลาบบอกว่าพี่ๆคนส่งแก๊สอะช่วยมาดูหัวแก๊สให้หน่อยเ หมือนกับวาล์วมันรั่ว เพราะว่าสองวันมานี้ได้กลิ่นแก๊สมันรั่วออกมา ปรากฏว่าช่วงที่กำลังครับ ครับ อือฮึ ครับอะฮะครับ

ว่าไอ้ตัวห้องครัวของร้านที่เป็นเพลิงนี่แหละค่ะเสียหายทั้งหมดที่จุดเกิดเหตุก็มีแบบกลุ่มควันกลิ่นก๊าซหุงต้มแบบลอยคลุ้งเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ชาวบ้านช่วยกันดับใช่พี่ หมู แล้วคือถังแก๊สตรงนั้นมีสี่ถังนะคะ สี่ถังซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะว่าถังไหนมันรั่วออกมา ใโอ้โหเนี่ย ฮะครับดูสิไฟนั้นยังติดอยู่เลยฮะ น่ากลัวจัง ครับ อืม นขณะที่เจ้าของร้านเนี่ยค่ะต้องมีการเช็คตันอะไรต่างๆแล้วก็พยายามที่จะเอาน้ำไปราดเพื่อดับถ่านไฟที่บริเวณเตาถ่าน ซึ่งนั่นก็เป็นชนวนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดไฟคลอก ครับ
ส่งแก๊ส ทีนี้จากการสอบถามนายประดิษฐ์วัย หกสิบสอง ปี เขาบอกว่าเขามาส่งถังแก๊สหุงต้มที่ร้านนี้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่วันนี้เจ้าของร้านบอกว่าเฮ้ยพี่มันเหมือนมีวาล์วแก๊สรั่วมีปัญหาเพราะว่ามันมีกลิ่นแก๊สรั่วมาสองวันแล้วก็เลยวอนขอตัวเองเนี่ยไปตรวจสอบดูให้หน่อยในฐานะที่เป็นคนส่งแก๊สซึ่งในจังหวะที่ตนเอง
กำลังเปิดดูวาล์วกำลังเช็คอยู่แต่แล้วจู่ๆนะคะหัวปรับแรงดันสายเกิดหลุดก็เลยทำให้แก๊สพุ่งออกมาแล้วก็ไปติดกับเตาถ่านที่จุดไฟเอาไว้จนกระทั่งแบบไฟคลอกได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะช่วงล่างอะนะคะบริเวณขากางเกงต่างๆโอ้โหสภาพแบบมีไฟคลอกแบบนี้ แล้วก็กางเกงแบบขาดหลุดลุ่ยทั้งครับ หมดเลยจนต้องแบบล้มลุกคลุกคลานออกมาจากจุดดังกล่าวค่ะ
ดูแขนดิโอ้ยเยอะ
ตัวนี้เขาจะคลายคลายตัวนี้ออก อ๋อ พอคลายปุ๊บพุ่งเลย พุ่งใส่ตัวนี้ อ๋อพุ่งใส่เตานู้น
ถ้ามันไม่มีไฟตรงนี้มันก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ค่ะโอ้โ

พวกถังโก๊งถังแก๊สต้องตรวจสอบให้ดีนะฮะ